ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ไปแดนประดิบขยับเข้ามาใกล้หน่อย
อยู่ที่เมืองไทยนะคะจะพาคุณผู้ชมไปเกาะกูด
ไปดูกันสิว่าคู่นี้เขาจะหวานหรือเปล่าสำหรับคุณเก๋ชนระดา
แล้วก็แฟนนุ่มนะคะไฮโซพร้อม
ครั้งนี้เนี่ยเขาควงกันไปกระชับความสัมพันธ์ไกลถึงเกาะกรูดเลยนะคะ
จะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่าไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ สวีทกันจนทะเลแทบเปลี่ยนเป็นหวานเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักเก๋ชลดากับไฮโซพร้อมสิริสันที่จูงมือกันไปเที่ยวเกาะกูดจังหวัดตราดโดยหนุ่มพร้อมหวานใจของสาวเก๋ได้จัดชุดใหญ่ด้วยการ
นั่งเรือยอชต์ล่องไปกลางทะเลชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นสุดโรแมนติก นอกจากนี้ทั้งคู่ก็ไม่ลืมที่จะโพสต์ภาพสวยๆ
อวดหุ่นเป๊ะในชุดว่ายน้ำมาให้ชาวเน็ตได้อิจฉาตาร้อนกันอีกด้วย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทริปนี้จะเป็นทริปที่ทั้งคู่ไป survey หามุมถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยหรือเปล่านะคะ
เพราะฝ่ายหญิงเคยให้สัมภาษณ์ว่าปีหน้าอาจจะมีข่าวดีประกาศงานวิวา
เพราะตัวเธอมีความพร้อมแล้วรอแค่ฝ่ายชายส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอค่ะ
ก็จริงก็ไม่น่าไม่น่านานนะคะไม่น่าไกลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้คงไม่น่าทันแล้วเพราะว่ามันเซอร์ไพรส์ไม่ทันแล้วอะไรอย่างนี้จัดงานก็ไม่ทันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พร้อมสมชื่อนะคะเห็นว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเรื่องพอใช้ชีวิตคู่อย่างที่บอกว่าเราเห็นตัวอย่างมาเยอะเก๋ว่าเวลาสำคัญมาก
ต้นปีหน้านี่มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ อืมเร็วไป เร็วไปนิด ปลายปีหน้า

แล้วกันนะ เอา
หน้าเดี๋ยวนะดิฉันฟังอยู่ปีหน้าเนี่ยเหลืออีกแค่วันเดียวก็ปีหน้าแล้วนะพี่เก๋นะ
เออแต่ว่าปีนี้ก็ไม่ทันแล้วไงเขาบอกว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันถ้าปีนี้ไม่ทันแต่ว่าปีหน้าเนี่ยมีลุ้นอย่างแน่นอนนะคะ
ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วเหลือแค่ มาสู่ขอสักทีค่ะไฮโซพร้อม รอมาสู่ขอ

คุกเข่าขอแต่งงานไปเลยอะไรอย่างนี้ดีไหม
เนาะอันนี้เดี๋ยวเรารอรุ้นถ้าเกิดว่ามีจริงๆเนี่ยได้ติดตามกันอย่างแน่นอน คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ และคุณจะไม่ พลาดชม